ติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อช่วงนี้มีภาพเหตุการณ์
ผู้ชายคนหนึ่งจริงแล้วเขาก็เป็นเจ้าของเต็นต์รถมือสองแหละ
อยู่ที่กระบี่ก็ขับรถเก๋งสปอร์ตคันหนึ่งไปไปติดอยู่ที่แยกไฟแดง
ไฟมันก็แดงจู่จู่หน้ารถเนี่ยไฟลุกพึบขึ้นมา ค่ะ
ไม่ทราบสาเหตุเลยแล้วมีภาพนี้เกิดขึ้นครับ

บางทีก็จะผ่านไปดีไหมมันจะระเบิดไหม

ไม่กล้าไม่กล้าที่จะขับเข้าไปใกล้เลย

แล้วรถคันอื่นไม่กล้าไปจอด

แล้วควันคือดำนี่กำลังเผาไหม้แบบน้ำมันออกมาเลยนะ

รถเก๋งคันสีเหลืองคันนี้จอดอยู่กลางแยกอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับ

ทางด้านของดับเพลิงของเทศบาลเมืองกระบี่
พร้อมด้วยกู้ภัยมูลนิธิประชาสันติศุกร์
เข้าไประงับเหตุการณ์นี้
ที่บริเวณสี่แยกควนสตอถนนศรีพังงานตำบลกระบี่ใหญ่

พอไปถึงแน่นอนครับควันมันก็ไหม้จากฝากระโปรงห้องเครื่องของรถแล้ว
นะแล้วก็ควันดำขึ้นไปสูงเลยรถสปอร์ตเหมือนกันนะข้างในเบาะสีแดง
นี่นะฮะลักษณะก็คือนี่ประตูเขาเปิดแบบนี้นะครับ
ทะเบียนชกชต่อเต่าหนึ่งสองหนึ่งห้ากรุงเทพมหานครนะฮะ
ดับเพลิงก็ช่วยกันดับสักสิบนาทีก็ดับได้แต่ว่ามันก็กลายเป็นสภาพแบบนี้ไปแล้วนะฮะ
ที่บริเวณหน้ารถเนี่ย ห้องโดยสารก็ถูกไหม้ไปนะครับเข้าไปถึงด้านใน
ด้านหน้าก็เสียหายทั้งคันแบบนี้ นายชัยพรหนูสุขอายุสามสิบสองปีเจ้าของรถ
แล้วก็เป็นเจ้าของเต็นท์รถอยู่ที่กระบี่นี่แหละครับยืนดูความเสียหาย
นี่เจ้าของรถนะฮะชาวบ้านก็ดูเหตุการณ์ต่างก็ไหนขอดูทะบงทะเบียนหน่อยสิ
เอาไปลุ้นโชควันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้นะฮะก็แล้วแต่คนจะมอง
แต่ว่าเจ้าของรถสิฮะน้ำตาตกเลยคุณชัยพรเขาบอกแบบนี้ว่ากำลังขับรถ
ทำธุระในตัวเมืองกระบีแล้วก็กำลังจะขับรถกลับบ้านนะฮะ
มาถึงแยกไฟแดงก็จอดติดไฟแดงแต่พอไฟเขียวกำลังจะออกรถ
จู่มันมีกลุ่มควันพุ่งขึ้นมาจากห้องเครื่องตกใจวิ่งออกมาจากรถก่อน
เพื่อขอให้ชาวบ้านช่วยนะฮะแล้วก็แจ้งดับเพลิงมา
พอดับเพลิงมาก็เห็นสภาพเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ
สาเหตุตอนนี้ยังไม่ทราบความเสียหายเองก็ยังไม่ทราบประเมินไม่ได้นะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะใครขับรถเองก็ต้องระวังเรื่องของความพร้อมของรถให้ดีนะครับ